โอ้โห ของนางเอกชื่อดังนะคะ

เพราะปรากฏว่ามีแขกมาที่สยามสนามหน้าบ้าน

นี่เลยคุณผู้ชมนะคะผู้ไม่หวังดีท่านนี้

มามันเลื้อยมาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยน

ตัวใหญ่นะซึ่งสาวโบเองนะคะก็ไม่รอช้าค่ะ

เหมือนมาแบบเลื้อยมาเล่นหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
ซึ่งทางเราเนี่ยก็พยายามมองหาเหมือนกันนะคะ

มองหาอะไรคะเลขบ้านค่ะเลขบ้านอยู่ที่ไหนค่ะ
ไม่เห็นเลยค่ะอันนี้แซวเล่นนะคะ

อุปกรณ์ในการกำจัดงูของสาวโบค่ะ

เอาไปแห่เช็คหน่อยนะคะว่าน้องเนี่ยดุร้ายหรือเปล่า

น้องก็ออกจากบ้านไปอย่างปลอดภัยนะคะ

ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนะคะสาวโบก็ได้อัดคลิป
พูดถึงความรู้สึกหลังจากที่งูเข้าบ้าน

ฉันหวาดเสียวเหลือเกินไปฟังโบเลยค่ะ
กี้งูเข้าบ้าน ลืมเอางูมารัดตัว ว่าจะเจอเนื้อคู่ซะหน่อย
โอ้เสียดายอะพี่แจ๊ค

แต่พี่ขอเลขละกันเพราะวันที่หนึ่งพี่จะต้องปัง